แล้ว โผคอรมอเศรษฐาหนึ่งเขาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ามีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจ นะครับ ค่ะ ครับ
สำหรับวันนี้เราไปตรวจสอบกันหน่อยครับไปแยกตามพักเลยนะ
ไปดูเพื่อไทยเขาก่อนเพื่อไทยเนี่ยนะครับได้แปดตำแหน่งใช่ไหม
นายเศรษฐาทวีสินนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นคือควบ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายปานปรีพหิตธานุกร

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

นางสาวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
นายสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ส่วนพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นสัดส่วนโคต้าคนนอกนะครับแต่ว่ารายงานข่าว
ต้องบอกว่าแบบนี้นะรายงานข่าวบอกว่าท่านเองทำงานใกล้ชิดกับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกรัฐมนตรีมาก่อน
นี่แหละครับแต่ว่าก็ ถูกจัดสรรในตำแหน่งนี้ นะครับ
เป็นคนนอกแต่บอกเป็นคนนอกของเพื่อไทย ภูมิใจไทยกันบ้างคุณ ภูมิใจไทย
อันนี้โทษโทษดูเพื่อไทยแล้วเนี่ยแสดงว่าเขามุ่งหน้าเดินไปทางนะครับ
เรื่องเศรษฐกิจ คุมกระทรวงเศรษฐกิจเป็นตัวใหญ่ อ๋อใช่
หัวหน้าพักภูมิใจไทยก็จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
พลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบน้องชายนะครับ
นายเนวินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เขาว่าว่าอะไรกับเบิร์ตว่าว่าเยอะจังเลย
คนนี้เนี่ย มาขัดตาทัพ ที่นะครับ
มีรัฐมนตรีของภูมิใจไทย นะฮะ เขาถูก แขวนไว้
คุณศักดิ์สยาม เออคุณศักดิ์สยามชิดชอบขออภัยคุณศักดิ์สยามจริงๆ
นี่แหละคนนี้มาเป็นรัฐมนตรีขัดตาทัพ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ

แต่ล่าสุดมาเป็นรัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษา
ตรงนี้น่าสนใจนะตรงนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวเบิร์ตจะชี้ให้ดูนะ

คุมทั้งด้านเกษตรแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ
โดยมีนายนะครับ

เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายสันติพร้อมพัฒน์นะครับ

เนี่ยยังไม่นิ่งนะบางสำนักบอกว่าจะไปนั่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
นี่ฮะคือตรงนี้เขาต่อลองกันระหว่างนะครับเอ้ยคุณจะดูคมนาคมอย่างเดียวเลยเหรอนะ
จะแบ่งกันสลับกันไหมล่ะกับมหาดไทยนะครับ
รวมไทยสร้างชาติครับรวมไทยสร้างชาตินะครับก็ดูแลด้านพลังงาน
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
นางพิชชารัฐเหล่าหะพงชนะสสบัญชีรายชื่อนะครับ
เขาบอกว่าเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาอึดอึดอึดอึดขึ้นมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
แทนหม่อมหลวงชโยธิตกิจดากร ที่ปฏิเสธไม่รับตำแหน่งนะครับ ช่วยนะ
นี่แหละครับ แล้วก็ได้รัฐมนตรีช่วยอีกสองตำแหน่ง
คือนายอนุชานาคาสายสสชัยนาฏเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์
นางสาวพิมพัทราวิชัยวุฒิเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ส่วนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะเป็นของโคต้าพักเพื่อไทยนางพวงเพชรชุนละเอียดนะครับ
ก็เป็นอดีตผอเลือกตั้งสสกทมนายจักรพงษ์แสงมณี
เป็นนายทะเบียนพักใช่ไหมและเป็นทีมงานของคุณเศรษฐาเขา
เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับคุณขออภัย
และนายกฤษดาจีนะวิจารณะประหลัดกระทรวงการคลัง
นี่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ค่ะ

จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
นี่แหละครับนายสุรพงศ์ปิยโชธ
คาดว่าจะได้นะครับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
รวมถึงนางมณพรเจริญศรีสสนครพนมนะครับ
จากเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
หยุดที่ภาพนี้ไว้ก่อน คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่เบิร์ตบอกว่ามันจะชี้ให้ดูครับ
คือตอนแรกเนี่ย ทางภูมิใจไทยเขานั่งมหาดไทยหมดเลยใช่ไหม
ก็มีคุณอนุทิน แล้วก็นะครับคุณชาดาใช่ไหมวันนี้เนี่ยมีชื่อจากพรรคเพื่อไทยมาแซม
มีชื่อจากพักเพื่อไทยมาแซงดูดูอันแรกแล้วก็มาดูเมื่อกี้
มีชื่อพักเพื่อไทยมาแซมคือคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์คนนี้เป็นใครอะ
เฮ้ยเคยได้ยินเคยได้ยินเป็นใครนะเป็นอดีตประหลัดกระทรวงมหาดไทย
นี่แหละครับนี่แหละครับที่เขาบอกว่าคุณจะดูมหาดไทยพักเดียวเลยเหรอเราขอไปนั่งสักที่แล้วกัน
เอาข้าราชการประจำมา ช่วยก็ได้อดีตข้าราชการประจำและตำแหน่งสูงสุดปลัดกระทรวงมหาดไทย
มีอะไรที่ท่านไม่รู้บ้างอะ ในกระทรวงมหาดไทยอะ แล้วส่วนนะครับคมนาคมเหรอ ครับ เออ
เอาเพื่อไทยจะนั่งหมดเลยเหรอโอ้เมื่อก่อนคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามเคยนั่งน่ะนะครับก็เลยนะ หาคนมานั่งสลับกันบ้าง
สงสัยจะลงตัวที่ตรงนี้คุณผู้ชมครับเขาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโผล่นี้ฮะ
ค่ะ แต่ก็เนี่ยจับตารอดูพี่เบิร์ตเมื่อกี้